ใช่ค่ะไปกันต่อที่สาวสวยหุ่นแซ่บคนนี้กันหน่อยนะ
สำหรับคุณอุ้มลักษณะนั่นเองค่ะ
เห็นทีไรไม่เคยมีวันไหนที่แบบความสวยเขาลดลงเลยนะ
แต่สวยขึ้นสวยขึ้นแล้วคือเป็นคนสวยที่สุขภาพดีด้วยนะคุณผู้ชม
คุณอุ้มนี้นะคะก็เลยทำเอารายการชกมวยชื่อดังนี่นะติดต่อ
บอกว่าขึ้นสังเวียนหน่อยไหมพี่อุ้ม
ทีด้วยต่อยมวยปะทะนางแบบสุดสตรองจับคู่ให้เลย
โยโยอุ้มโยยศวดีเจออุ้มลักษณะ

งานนี้สาวอุ้มบอกคนติดต่อกลับไปอย่างด่วนเลย
บอกว่าคุณพี่ท่านโทษค่ะไม่รับ

คุณแม่อุ้มบอกว่าอุ้ยไม่ไหวจริงค่ะ

มันไม่เหมือนกับการออกกำลังกายฟิตหุ่นนะ

แถมคู่ชกของเธอเนี่ยที่ทางทีมงานเขาจัดมา
พี่โยยศเนี่ยพี่โยเขาแข็งแรงเป็นนักกีฬา
คุณอุ้มบอกว่าถอยดีกว่าดีกว่า
ต้องบอกว่าไม่กล้าสู้จริง
แต่เหตุผลหลักสำคัญ
ให้คุณทายเรื่องอะไร เรื่องความสวยค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะ อะ หน้าสิเดี๋ยวหน้า
บอกเลยว่าเบ้าหน้านี้หลายกระตังอยู่งานนี้ถอยดีกว่า
ให้ไปต่อยคู่กับพี่โย พอรู้ปุ๊บไม่ค่ะไม่ค่ะ
จมูกหลายล้านเนอะ
เกรงใจจมูกเนอะจะโดนไปทีนึงกูคิดว่าคงจะเบี้ยว
ตัวตัวอุ้มกับพี่โยก็คือต่างกันนะคืออุ้มมาสายฟิตเนสแต่พี่โยสายแบบออกกำลังกายตัวจริง
เราสู้เขาไม่ได้หรอกอีกอย่างหนึ่งเราศัลยกรรมมาเยอะอย่าให้เราไปแบบเสี่ยงเลย
ด้วยความที่เราก็แบบเนาะห่วงสวยด้วยนึกออกไหมคะเออเราก็ไม่กล้าอะไรอย่างนี้ อืม
เข้าใจทุกคำตอบคุณผู้ชมค่ะชัดเจนนะในมุมผู้หญิงแม่อุ้มเราเนี่ยมันห่วงสวย
เยอะอยู่นะแต่ก็ยอมรับเลยว่าพี่อุ้มสวยมากจริงคุณผู้ชมและอีกอย่างหนึ่งอย่างที่
บอกไปเบ้าหน้าเขาเนี่ยหลายกระตัง ดูแลกันมาอย่างดีโดยเฉพาะ
ข้างเวทีดีกว่านะคุณผู้ชมแล้วเจอพี่อุ้มแบบนี้เจ้าตัวบอกว่า
ไม่มีอะไรใหม่นะในหน้าเนี่ยเราถามว่าทำอะไรมาใหม่หรือเปล่า
บอกไม่มีของจริงไม่ต้องเมาส์เลยนะคะพักมีดพักเขียง
มาสองปีแล้วคุณผู้ชมส่วนตอนนี้เน้นดูแลสุขภาพแล้วก็
เรื่องของการกินเป็นหลักเลยค่ะ
ตั้งใจตั้งใจว่าจะแซ่บตลอดไปจนกว่าเราจะสังขารไม่ไหว
แต่ว่าเราก็จะสู้เพราะว่าเราก็รู้สึกว่ามันมันมันเหมือน
ให้คนหันมาอยากจะออกกำลังกาย
มันก็ดีอะนึกออกมาคะเออถ้าเราอายุสี่สิบห้าสิบแล้ว

จนกว่าจะเป็นถุงกาแฟ จะมีถ่ายแบบทิ้งทวนสักหน่อยไหมจัดเต็มหน่อย ไม่ก็ไม่มีคนจ้างนะ แต่ในไอจีก็ไฟลุกตลอดเวลา เอาก็นิดนึง
โอ้โห ยังสวยเฟี้ยวได้อีกนาน
ปีนี้พี่อุ้มสามสิบเก้านะคุณผู้ชมนะ

แต่คุณดูความเป๊ะปังของเขาซะก่อน

เขาทั้งเลือกกินทั้งเลือกออกกำลังกาย

สวยข้างสังเวียนพอไม่ต้องขึ้นไปชกนะคะ
จริงพี่หน้าเราทำมาแพงโอ้ไม่ไหว